นี้แอบไปดูข้อความเห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมา
เรื่องของเจ๊ติ๋มทีวีพูกับทิศสมปองเยอะมาก ค่ะ
อยากจะรู้แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องที่มันกระทบกับคนในพื้นที่
แล้วก็รวมไปถึงนะคะเหล่าบรรดาผู้ประกอบการทั้งหลาย
หลังจากเหตุการณ์ที่มีน้ำมันดิบเนี่ย
รั่วไหลลงทะเลนะคะคุณผู้ชมคะนี่ผ่านมาประมาณสักสิบสองวันแล้วเนอะ
ที่จังหวัดระยองล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูสภาพหน่อยไหม
ใครที่บอกว่าอยากจะไปเที่ยวตอนนี้ก็น้ำใสนะ
กลับมาสายแบบไร้คราบน้ำมันแล้ว
แต่ว่าก็ยังเงียบเหงาอยู่ ก็มีนักท่องเที่ยวมาประปรายแล้วค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะอันนี้ที่หาดแม่รำพึงนะคะ
อย่างที่บอกว่าแม้จะไม่มีคราบน้ำมันแล้ว
แต่ว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวยังไม่ได้คึกคักสักเท่าไหร่ค่ะ
แล้วก็ประชาชนบางส่วนเขาก็ยังกลัวเรื่องของอาหารทะเลนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ชุดเดินลาดตระเวนตามชายหาดเนี่ยเฝ้าระวังด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดจุดไหนที่มันมีคราบน้ำมันเนี่ย
เขาจะได้ทำความสะอาดได้ทันทีนะคะ
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าต่างก็บอกว่าโอ้เงียบเหงาจริง
นักท่องเที่ยวเนี่ยก็เอาเป็นว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะทยอยกันมาเที่ยวเรื่อยล่ะค่ะ
แน่นอนว่าก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาดูแล
ทั้งกลุ่มชาวประมงในพื้นบ้านนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำมันดิบรั่วไหลแบบนี้
ทีนี้ล่าสุดที่ทราบเนี่ยก็คือที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย
มีคนมาร้องเรียนเนี่ยขอเรียกร้องเงินชดเชยเนี่ยทั้งหมด สองพันหกร้อยหก คนแล้วนะคะ
ก็จะเริ่มมีการจ่ายเงินเยียวยางวดแรก
ให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยในสัปดาห์หน้านั่นเอง
ไปทางฝั่งของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คุณสาธิตค่ะแน่ลองดู
โชว์กินอาหารทะเลที่ระยองเลยพี่ปอ
หลังจากที่มีการกู้คราบน้ำมันดิบแล้วเนี่ยก็นี่แหละค่ะ
ก็เพื่อที่จะยืนยันนะคะว่ากินได้ปลอดภัย
แล้วเขาก็มีการยืนยันผลตรวจจากการเก็บตัวอย่างอาหารทะเลที่บริเวณนี้ไปตรวจแล้วด้วยนะคะ
อ่าก็คุณผู้ชมอย่าไปกังวลไปเที่ยวก็กินได้ค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณวราวุศิลปอาชาค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

กินปูนึ่งค่ะพี่ปอถูกต้องนะคะ

เขาบอกเป็นอาหารมื้อเที่ยงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

ค่ะ คุณวราวุฒิเขาไประบุแบบนี้ว่า
อันนี้มันเป็นปูนึ่งของฝาก
จากสสพักเก้าไกรคุณเบนจา

คือคุณเบนจาเองก็มีการตั้งกระทู้ถามสดไปแล้วด้วยนะคะ

อันนี้เป็นภาพวันที่ตั้งกระทู้ถาม

เขาก็บอกว่าให้ท้าเลยต้องกิน
เพื่อตอกย้ำความมั่นใจว่ามันปลอดภัยจริง
ทีนี้คุณวราวุฒิก็เลยรับคำท้าโชว์กินปูค่ะ
และยังตอบบอกในโพสต์ด้วยนะว่า
แม้เนื้อสดหวานอร่อย
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเยี่ยมจริง
ก็อยากจะให้ประชาชนมั่นใจนะคะว่า

เพราะว่าคุณเบนจาค่ะ
มีการโพสต์ผ่านทวิตเตอร์นี่เลย
แล้วบอกว่าจับโป๊ะ
รัฐมนตรีวราวุฒิคลิปกินปูเป็นของปลอม

เพราะปูระยองของจริงที่ฝากเอาไปให้เนี่ย
คุณท่านรัฐมนตรีวราวุฒิไปรับประทานวันที่สี่

และนอกจากนี้เธอระบุแบบนี้เลยว่า
ลายปูขนาดตัวและยางที่มัดเนี่ยไม่เหมือนกัน

ว่ามันเป็นปูคนละตัวกับที่เธอเอาไปฝาก
ทีนี้ทางสสเบนจาก็บอกว่าไม่ได้จะจับผิดนะ
แต่อย่ามาหลอกลวง
พูดแบบนี้นะคะไม่จริงใจนะ

ว่าทางด้านของรัฐมนตรีวราวุฒิเนี่ยจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า

โยงเป็นประเด็นการเมืองกันไปแล้วนะคะ